คุณผู้ชมค่ะเต้นไม่ค่อยถนัดร้องไม่ค่อยได้แต่ไม่เป็นไรหน้าหล่อ
คอยติดตามผลงานน้องด้วย ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปดูดราม่าวงการหมอลำกันบ้างดีกว่า
รู้สึกว่ามีแฟนเพลงหน้าเวทีไงมาดึงมือแล้วน้องชักสีหน้าด้วยคุณผู้ชม
ไปดูนิดนึงก็แล้วกันเขาบอกว่าเต้ายองเปลี่ยนไปจริงหรือเปล่า
ดังแล้วหญิงแบบนี้ไม่น่ารักด้วยเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรออย่าเพิ่งฟังน้องก่อน
หลังจากนั้นคุณผู้ชมค่ะมีระห่าวมีเรื่องมีราวเต้ายองก็ได้โพสต์ขอโทษพี่
แฟนคลับที่ทำให้ผิดหวัง ยืนยันเลยว่าเต้ายองนั้นยังเป็นแค่แดนเซอร์ตัวเล็ก
คนดีคนเดิมซึ่งต่อจากนี้ค่ะก็จะระมัดระวังควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ
โดยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเต้ายองกับท็อปนารากรที่ร่วมวงระเบียบวัฒนศิลป์ด้วยกัน
ก็ขออวดพี่ๆแฟนๆคลับทุกคนด้วยว่าเวลามาเชียร์คุณผู้ชมค่ะวอนเลยขอเลยมาชมหน้าเวทีเด้อ
อย่าดึงอย่ารั้งกันหรือบางครั้งก็อย่าทะเลาะกันหน้าเวทีนะเพราะมันจะทำให้งานต้องยกเลิกค่ะ
แล้วก็กว่าจะจัดงานโชว์ได้แต่ละงานนึงเนี่ยงานแสดงมันต้องแบบว่าเสียค่าเช่าสถานที่
ค่าเดินทางค่าใช้จ่ายต่างมากมายเอาเป็นว่ามาดูหมอลำก็ทำใจให้เพลิดเพลินก็แล้วกัน
อย่ามาหาทำอย่ามาตีกันเด้อเอาไปฟังเต้ายองแล้วก็ไอ้ท็อปกันค่ะ แม่ไป ไปเล่นไปรีอยู่ใส่มังหันนี่คนตีกัน แม่บ่ได้รีแล้วแม่ก็ เอา แต่แต่ภาษาบ้านเขาเนาะแม่ก็เอาตีนทั้งไปเลยก็เอาตีนทั้งไปเลย
การที่เจ้าภาพจะจัดงานและจ้างหมอลำมาได้ครั้งหนึ่งเนี่ย

สถานที่ค่าจ้างหมอลำเนี่ยแล้วก็คิวงานหมอลำเนี่ย
พยายามรักษาหน้างานช่วยเจ้าภาพด้วย
เห็นใจศักยภาพแล้วก็อยากให้พี่น้องแฟนเพลง
ที่เบิ่งหมอลำนี่ได้ม่วนนำกันจนสอดแจ้ง
อะไรไม่ถูกใจก็พร้อมปรับปรุงนะคะแม่ค่ะ
เรื่องการควบคุมอารมณ์ก็จะทำให้ดีขึ้นนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องฟ้าฝนที่ตกไม่หยุดหย่อนค่ะ
เต้ายองกับหนุ่มท็อปนั้นก็หวั่นใจเหมือนกันว่า
กระทบกับงานโชว์กลางแจ้ง
เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วโอ้โหคุณผู้ชมดูภาพตามภาพเลย
พายุถล่มเวทีระเบียบวัฒนศิลป
อันนี้เสียหายเป็นล้านนะ พังมาแล้วค่ะ
แต่ว่าถึงยังไงเต้ายองก็ขอสู้ไม่ถอย
ขอเด้งสู้ฟ้าสู้ฝนไปเลยจ้า
ก็กลัวนะตามความจริงก็คือไม่อยากให้ฝนตกช่วงนี้
เพราะว่าเรากำลังทำการแสดงใหม่ใหม่
ก็อยากให้แฟนเพลงได้เห็นโชว์ที่มันเต็มรูปแบบก่อน

ด้วยหน้าที่เจ้าของที่จะต้องแสดง
ป่วยแม่นสิหยังก็ต้องฝืนเพื่อผลงานของของวง
บ่ย่านดอกเด้อด้วยหน้าที่เจ้าของก็ต้องเฮ็ดก็ต้องทำไป

มีแต่ลมเย็นมาเนอะคุณผู้ชมนะ